ทุกผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุทัยธานีนะครับ
ต้องเตือนกันด้วยนะฮะคือฟืนไฟอย่าไปประมาท
ค่ะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่อายุเยอะค่ะ

โอ้โห คนหนุ่มสาวรุ่นรุ่นเนี่ยยังเอาไม่อยู่เนี่ยมาสอนบางทีจุดไฟ
เผาย่าเผาป่าเผากองขยะเผาไม้เผาฟืนอะไรพวกนี้เนี่ย

ใช่อย่างนี้ตรงนี้ฮะ
ที่พื้นที่ของบ้านหลังหนึ่งเขามีที่ว่างอยู่

คือคุณพ่อคุณแม่เขาก็อายุเยอะแล้วนะอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว
แม่เนี่ยเขาบอกว่า แม่เนี่ยเสียชีวิตนะอยู่ในกองเพลิงเนี่ย
บอกว่าเนี่ยไอ้กองไม้ตรงเนี้ยเดี๋ยวไปเผาหน่อย
จะได้ปรับที่ถมที่สร้างบ้านให้ลูกสักที
ลูกบอกว่าลูกเคยเตือนแม่แล้วว่าแม่ไม่ต้องเดี๋ยวลูกไปทำเอง
โอ้โหแต่ว่าแม่ไม่คือแม่ไม่รอลูกฮะ
แม่บอกคือคงจะคิดว่าเอาไหวทำได้
ไปจุดไฟเผากองไม้ที่มันกองอยู่ที่พื้นที่

คุณยายวัยเจ็ดสิบสี่แล้วนะฮะ
ไฟมันลามมันลุกแล้วก็ คลอกตัวเองตายครับ
ออกมาไม่ทัน คือสามีอายุ

เนี่ยครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ตำรวจสพนฉางที่อุทัยธานีได้รับแจ้งเหตุก็รีบไปนะครับ
ไปถึงก็เห็นรถดับเพลิงของทางอบตหนองนางนวลเขาก็มาช่วยกันดับไฟอยู่แล้ว
แต่ก็ไม่ทันนะฮะเพลิงมันโหมลุกไหม้เศษไม้กิ่งไม้ โอ้โหลุกแบบหนักมากนะครับ
ชาวบ้านก็มาช่วยกันนะแต่ก็ช่วยออกมาไม่ได้นะครับ
ผู้ตายชื่อว่านางสมบัติเทศแจ่มอายุเจ็ดสิบสี่ปีถูกไฟเผาไหม้จนเกรียมเลยนะครับ
ส่วนสามีคือนายสถิตเทศแจ่มอายุเจ็ดสิบเจ็ดนะก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ
หลังจาก คุมเพลิงได้เพลิงสงบ ก็ได้แต่นั่งเฝ้าศพภรรยาด้วยความโศกเศร้าเสียใจ
วันนี้คุณวิรยุทธ์บุญมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
คุณวิรยุทธ์ปรานีนะฮะไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ก็ได้ไปคุยกับหลานของผู้ตายนะฮะหลานของผู้ตายบอกว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยตอนเย็น คุณยายสมบัตินะ ไปจุดไฟเผาเศษกิ่งไม้ที่กองอยู่
ในจุดที่เป็นพื้นที่ดินนะที่จะเอาไว้ถมที่ให้กับลูก เนี่ยครับ
แล้วก็อากาศร้อนจัดลมแรงไฟก็ลามไหม้ไปยังไม้นะ หญ้า ไม้เล็กไม้ใหญ่กิ่งแถวนั้นที่กองกันอยู่เนี่ย
ลุกรวดเร็วมาก คาดว่า ยายสมบัติผู้ตายช่วงนั้นคงจะถูกทั้งเปลวไฟแล้วก็ควันต่างๆเข้าไป

แล้วล้มร่วงลงไปที่กองไฟ ไฟก็เลยไหม้ทั้งตัวเลย
ขณะนั้นหลานสาวนะครับก็คือนางสาวอมรรัฐขลุยทองอายุสี่สิบห้าเนี่ย
นั่งอยู่ในบ้านของน้าใกล้ใกล้จุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็มีเด็กนักเรียนที่วิ่งกลับมาจากโรงเรียนกันด้วยเนี่ยนะเขาวิ่งมาบอกนะครับ
ว่ามีคนเป็นลมใกล้กองไฟหลานก็รีบเข้าไปดูปรากฏว่าอ้าวเป็นยายสมบัติ
คว่ำหน้าอยู่ไฟลุกไหม้แบบเต็มตัวหมดแล้วนะครับ
ก็เลยไปเรียกคุณตานะคุณตาสถิตสามีของยายสมบัติเนี่ยให้มาดู
มาถึงก็ช่วยอะไรกันไม่ได้ฮะ เนี่ยครับเพลิงมันลุกหนักมากนะครับ
แล้วที่มองไปเนี่ยก็เห็นยายสมบัติถูกเผาจนแบบแทบจะไหม้เกรียมแล้ว
แต่เข้าไปช่วยไม่ได้จริงจริงเพราะโอ้โหไฟลุกแบบ
ไม่รู้จะเข้าไปยังไงครับก็เลยช่วยกัน พยายามเข้าไป
แล้วก็ดึงดึงออกมาจากกองไฟได้เท่านั้นแต่มันก็ไม่ทันแล้วอะ
ก่อนที่จะประสานรถดับเพลิงให้มาช่วยฉีดน้ำดับไฟ
ก็คงจะลามแกคงจะไปดับไฟแล้วคงวืบไป คือช่วยไม่ได้จริงจริง
เห็นอยู่ต่อหน้า ว่าโอ้โหโดนไฟคลอกทั้งตัว ใช่
แต่ไม่รู้จะเข้าไปช่วยยังไงสามีของผู้ตายนี่นะ
โอ้โห พยายามจะช่วยอะ ครับ
เห็นกับตาเลยคุณตาสถิตเทศแจ่มอายุเจ็ดสิบสี่
คุณตาเล่าให้ฟังว่าที่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เป็นที่ดินที่ยกให้ลูกสาว
แล้วก็มีการตัดต้นไม้ไปกองไว้รอให้แห้ง
บ่ายสามโมงเมื่อวานตัวภรรยาของคุณตาเนี่ยค่ะ
คุณยายอะ ก็ออกมาจากบ้านไปเผาเศษไม้ที่กองอยู่
ตอนนั้นเนี่ยคุณตาหลับอยู่ในห้อง
ไม่รู้ว่าภรรยาออกมาเผาเศษไม้ข้างนอก
คุณตาบอกว่าเคยเตือนไปแล้วว่าอย่าทำ
ก็ไม่คิดว่าจะแอบออกไปเผาอะนะคะ
แล้วก็สักพักหนึ่งได้ยินเสียงหลานมาเรียก
ก็เลยรีบวิ่งไปดูแล้วสิ่งที่เห็นต่อหน้าเนี่ยนะ
คือเห็นร่างของภรรยาถูกไฟเผาต่อหน้าต่อตา
แต่ไม่สามารถช่วยได้จริง
แล้วเห็นกับตาเลยว่าผิวหนังของคุณยายอะค่ะ

คุณตาบอกได้แต่นั่งมองนั่งร้องไห้
แล้วรอเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยอะค่ะ
ที่ว่าเสียงดังผมรู้ว่าเอ๊ะใครมาเผาตรงนั้นน่ะ
ก็ไม่ได้ออกมาดูด้วยนะ

ลูกก็จะเห็นสักวันนะ

ขนาดจะไปดึงขาเขามาเนี่ย
ตอนนี้ก็เจ้ามาดึงมาได้หน่อยแล้ว

ด้านลูกของผู้ตายค่ะนางพันธิราเทศแจ่ม

ก็เล่าให้ฟังว่าเธอมีพี่น้องห้าคนนะคะ
ทั้งหมดก็ทำงานอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
พ่อกับแม่อยู่กันตามลำพังสองตายาย
แต่ว่าแถวนั้นมีญาติพี่น้องที่บ้านอยู่ใกล้กัน

จุดเกิดเหตุเดิมเป็นป่ารกร้าง
แต่ว่าพี่สาวปรับพื้นที่เตรียมจะสร้างบ้าน
จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันกับพ่อกับแม่
วางแผนว่าต้นปีหน้าจะมาอยู่รวมกันทั้งครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่นะ
ก็ปรับพื้นตัดต้นไม้ออกเอาดินมาถม
เอาเศษไม้ไปวางเอาไว้ไปกองเอาไว้
ลูกสาวบอกว่าเคยบอกแม่หลายครั้งแล้วค่ะ
ว่าแม่ไม่ต้องเผานะแม่ไม่ต้องทำอะไรนะ
เดี๋ยวลูกกลับมาทำเองแต่ด้วยนิสัยคนที่อายุเยอะ
เขาไม่อยากอยู่นิ่งอะเนาะก็อยากจะทำงาน
จะทำนู่นทำนี่แต่สุดท้ายเนี่ยพอไปเผาด้วยตัวเอง
คนเดียวลำพังไม่บอกใครแล้วคุณแม่เป็นโรคความดันด้วย
สายตาไม่ดีด้วยก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นลมอะค่ะ
แล้วก็ล้มลงไปล้มใส่กองไฟอะ
ก็เลยถูกไฟคลอกเสียชีวิตอยู่ตรงจุดเกิดเหตุแบบนั้นนะคะ
ลูกสาวบอกว่าแม่อายุเยอะแล้วก็เข้าใจนะว่าแม่อายุเยอะ
แต่ไม่คิดว่าแม่จะต้องจากไปด้วยเหตุการณ์แบบนี้
ก็เลยฝากเตือนนะคะว่าใครที่มีพ่อแม่อายุเยอะแล้ว
แก่เท่าอะค่ะอย่าปล่อยให้อยู่ตามลำพัง
ไม่อย่างนั้นมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดได้
เคยบอกเคยเตือนอยู่บอกว่าห้ามทำคือสั่งห้ามเด็ดขาด
ห้ามไปทำรู้ว่าอายุเยอะแล้วและตาแกก็ไม่ค่อยดี
แล้วขาแกก็คือแกเป็นผอมอะเนาะแกเป็นเบาหวาน
แกเป็นเบาหวานเป็นความดันอะไรอย่างนี้
แล้วไม่ค่อยสุขภาพไม่แข็งแรงแล้วตาก็มองไม่ค่อยเห็นรุ่ง
แต่แกเป็นคนชอบทำงานแกก็สัญญานะว่าไม่ทำ
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเมื่อวานนี้ถึงไปทำเนอะ
ก่อนวันเกิดเหตุ จะโทรมาบ้านอยู่
ก็ยังได้คุยกับแกอยู่ว่าเออเดี๋ยวประมาณอาทิตย์กับจันทร์เนี่ย
จะมาส่งพี่ชายคนโตนะว่าให้อยู่กับแก
เพราะแกจะกลับมาอยู่บ้านแล้วจะมาอยู่กับพ่อกับแม่จะมาดูแลเนอะ
ตื้อตึงไปหมดเนอะเพราะว่าความจริง ทุกคนก็นั้น
ซึ่งศพของคุณยายสมบัติเทศแจ่มจะมีการชาปนกิจในวันอาทิตย์นี้นะคะ
ที่วัดท่าข้ามสาครจังหวัดอุทัยธานีค่ะ